เราเจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วมีตอนใหม่มานำเสนอกันนะคะ
เผื่อว่าเราจะได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตใคร
บางคนส่งอีเมลเข้ามาคุยกันแล้วก็บอกว่าโอ้พี่อ้อยคะฟังทุกวันอาทิตย์เลย
และจะมีความรู้สึกว่าไม่กล้ามีความรักโธ่ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
เอาจริงเราเรียกว่าเป็นสติระหว่างกันก็แล้วกันนะคะ
ไม่ได้แปลว่าเราต้องเจอความรักที่ไม่ดีเสมอไป
แต่ก็อีกเราก็ไม่ใช่ว่าจะเจอความรักที่ดีสักทุกครั้งนะคะ

มันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันชีวิตมากขึ้น

ทำหนึ่งสองสามสี่แบบนี้สิ

แต่มันเป็นแค่วิธีการคิดแบบนึงว่า
ถ้าเจอความรักที่กระท่อนกระแท่นบ้าง

เราจะดูแลความรักของเรายังไง

วิธีคิดมันไม่มีการกำหนดออกมาอย่างแน่นอนตายตัว
ความรักใช้สูตรก็ไม่ได้
ไม่ใช้สูตรเลยก็ไม่ได้
สูตรของคู่นั้นอาจจะไม่เหมาะกับคู่นี้
หรือบางทีนะคะสูตรของเรา

ได้แต่เรียนรู้กันไปในแต่ละวันแต่ละวัน

วันนี้คำถามที่ส่งมาเป็นคำถามที่ยากคำถามหนึ่ง

และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่อยู่ในสารภาพแบบนี้

ให้ตัดสินใจในทางที่ถูกต้องที่สุดก็แล้วกัน

อยากรู้ใช่ไหมคะว่าคำถามของวันนี้คืออะไร

ผมชื่อกายอายุยี่สิบสองปี
กายติดตามฟังพี่อ้อยมาสักพักแล้ว
กายคิดว่ากายกำลังเจอปัญหาใหญ่
ที่น่าจะรบกวนพี่อ้อยช่วยตอบคำถามของผมหน่อย

คือตั้งแต่ตอนที่เด็ก

และก็ถึงแม้พ่อแม่เราจะแยกทางกัน

มีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองด้วย
เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเลยก็ว่าได้
ปีนี้คุณแม่อายุห้าสิบสองแล้ว
แต่หน้าตายังดูสาวและสวยมาก

จนแม่ตัดสินใจจะมีรักครั้งใหม่

อายุราวๆสามสิบหกได้ผมขอใช้ชื่อสมมุติว่าก๊อตแล้วกันนะครับ
นักก๊อตเป็นวิศวกรที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งมาพบกับคุณแม่ได้
มีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาแย่งความรักของแม่ลูกไป
แต่สุดท้ายก็คิดว่าเพื่อความสุขของแม่นะ ผมก็จะยอมที่จะทำความเข้าใจ
แล้วก็ค่อยค่อยปรับตัวเรียนรู้กันไปครับซึ่งตั้งแต่นก๊อตเข้ามา
ก็ทำให้แม่ดูสดใสขึ้นมากดูมีชีวิตชีวา
ตัวนักก๊อตก็ปรับตัวเข้าหาทั้งผมและแม่ได้อย่างรวดเร็วและเราก็มีเวลาที่จะใช้ด้วยกันบ่อย
ทำให้ต่างคนต่างสนิทกัน เรียกได้ว่าเราสามคนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยก็ว่าได้ครับ
มีวันหยุดยาวช่วงหนึ่งครอบครัวเรามีทริปไปพักผ่อนกัน
แถวริมทะเลที่พัทยาเราก็ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุขมากจริง
กายเห็นได้ชัดว่าแม่มีรอยยิ้มอยู่ตลอดทั้งทริปเลยก็ว่าได้
ตกดึกเราก็มีการดื่มกันเล็กน้อยพอประมาณและคืนนั้นเนี่ยก็มีฟุตบอลคู่สำคัญที่จะลงเตะนะคะ
ผมกับน้าก๊อตก็เป็นคนชอบดูบอลกันอยู่แล้ว ก็เลยไม่พลาดที่จะดูเกมฟุตบอลคู่สำคัญคู่นี้กัน
แม่ขอตัวแยกย้ายไปนอน ซึ่งก็นอนในห้องแม่ ปล่อยให้เด็กผู้ชายได้สนุกกัน
เชียร์บอลไปโดยไม่ต้องมีอะไรมาขัดขวางกายกับน้าก๊อตก็มานั่งรอดูฟุตบอลที่ห้องพักของกาย
ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติไม่มีอะไรน่าสงสัย
ระหว่างเชียร์บอลกันไปเราก็มีดื่มเครื่องดื่มกันไปบ้าง
เพื่อจะได้เชียร์บอลกันได้อย่างสนุกขึ้น ระหว่างที่ดูบอลอยู่นั้นนักก๊อตก็มีท่าทีแปลก
เริ่มเอามือมาจับมือผม และก็ส่งยิ้มหวาน จนทำให้ผู้ชายด้วยกันอย่างผม เหมือนโดนมนต์สะกดยังไงอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ คืนนั้นเรามีอะไรกัน ผมมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพ่อเลี้ยงครับ
พอถึงรุ่งเช้ากายตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่มึนงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น รู้สึกผิดมากจริงๆ
แต่เรื่องราวบนเตียงที่เกิดขึ้นนั้นก็น่าประทับใจสุดๆเช่นกัน จนทำให้ผมคิดหนัก ความขัดแย้งภายในใจก็เลยเกิดขึ้น
จากนั้นน้าก๊อตก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่า น้าก๊อตรักกายนะน้าอยู่กับกายและมีความสุขเรื่องเมื่อคืนไม่ใช่แค่อารมณ์พาไปแต่มันคือความรู้สึกดีๆที่อยู่ในใจของน้าที่มีต่อกาย
ซึ่งกายก็ไม่ตอบรับอะไรไปนะครับทำตัวนิ่งๆเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนั้นถ้าคืนไหนมีฟุตบอลคู่ดึกน้าก๊อตก็จะมานอนกับผมทุกครั้งและผมก็ไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้ง
เราได้มีอะไรกันตลอดจนผมมานั่งคิดอย่างทุกข์ใจว่านี่เป็นความรักที่ผิดที่ผิดเวลาและผิดคนหรือผิดปกติหรือเปล่า
กายควรทำยังไงดีครับพี่อ้อยครับ ใจหนึ่งรู้สึกผิดต่อแม่มากๆ แต่อีกใจก็รู้สึกดีกับน้าเขา
รบกวนพี่อ้อยช่วยชี้ทางสว่างให้กับผมหน่อยนะครับ

มีความสัมพันธ์ชายกับชายไม่ใช่เรื่องผิดปกติค่ะ

แต่การรู้สึกผิดกับการทรยศหักหลังของคนที่เป็นแม่

แต่การนอกใจคือนอกใจ
และคนที่เสียใจคือคนที่รักเราและเรารักทั้งชีวิตนะคะน้องกาย
ในโหมดของความเป็นลูก แม่กำลังอยู่กับผู้ชายที่หลอกลวงแม่นะ

สุดท้ายแม่ควรจะต้องได้รับรู้ความจริงในข้อนี้หรือเปล่า
ว่าคนที่เขาเข้ามาหลอกแม่เนี่ยเขากำลังทำร้ายแม่อยู่

ลูกของแม่ก็รวมหัวกับผู้ชายคนนั้นหลอกแม่ตัวเองอยู่นะ

คราวนี้ในโหมดของความเป็นคู่นอนที่อยากเป็นคู่รักของผู้ชายคนหนึ่ง
เรามีค่าแค่การตอบสนองความต้องการทางกายของกันและกันเท่านั้นหรือเปล่า
น้องมีค่าแค่เป็นคนหลบๆซ่อนๆ
เขาอยากได้ก็มาอยากลาก็ไป
เพราะว่าเขาก็มีคนที่ต้องดูแลในฐานะแฟนอีกคน
เราคือของแถมในความสัมพันธ์นี้เท่านั้นเหรอ

จะยอมทรยศหัวใจแม่ และเป็นได้แค่ความสัมพันธ์หลบๆซ่อนๆแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน

ยังไม่เท่าน้องด้อยค่าตัวเองนะคะ
อีกอย่างหนึ่งกายบอกว่ากายรู้สึกผิด
รู้สึกผิดต้องคิดทำอะไรต่อให้มันถูกค่ะ
อย่ารู้สึกผิดไปแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแย่ไป
แต่ก็กลับไปทำเรื่องผิดในที่สุดอยู่ดี
การแก้ความรู้สึกผิดที่ดีที่สุดคือน้องต้องแก้ไข
คนอื่นคือคนอื่นค่ะถ้าจะว่าไป
คนในครอบครัวเรา เรารักกันมาตั้งแต่เกิด
เข้าใจนะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยาก
แต่ถ้าน้องยังยื้อเวลาแบบนี้ไปเรื่อยนะกาย
ยิ่งนานมากเท่าไหร่ คนที่เพิ่งมารับรู้ทีหลัง
ยิ่งพังกว่า และคนที่พังกว่าคนนั้นคือแม่ของเรานะคะ
น้องกลายกล้าทรยศหัวใจแม่ พี่อ้อยว่าน้องใช้ความกล้า
มากกว่าการบอกความจริงกับแม่ซะอีกนะ
อย่าลืมนะคะ แม่เลี้ยงน้องมา ให้ทั้งเลือด ให้ทั้งชีวิต และคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย ไม่ง่ายเลย แม่ทำให้ทุกอย่าง
จากความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่รักเขาจริง ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ที่สำคัญ เราดันเป็นส่วนสำคัญให้ผู้ชายคนนั้นทำร้ายแม่ของเราได้ง่ายขึ้น
ไม่รู้นะ พี่อยากให้น้องเปิดใจคุยกับแม่เลย
นัดกันไปที่ไหนก็ได้ กายบอกกับแม่เลยนะคะว่า
สิ่งที่จะเล่าต่อจากนี้คือเรื่องใหญ่ของครอบครัวเราครับแม่
และนี่คือความรู้สึกผิดที่สุดในชีวิตของเรา
แม่ฟังก่อนนะ แม่จะโกรธ จะเกลียดลูกคนนี้ก็ได้
แต่ถ้าผมไม่บอกกับแม่ตอนนี้จะยิ่งทำให้ผมเกลียดตัวเองมากกว่านี้และเกลียดไปทั้งชีวิต
แล้วน้องก็เล่าความจริงที่เกิดขึ้นเถอะค่ะ
แม่เราลูกเรายังไงก็ทีมเดียวกัน
น้องกับคุณแม่คือทีมเดียวกันนะคือทีมครอบครัวนะคะ
แม่ไม่ควรจะต้องโดนคนใจร้ายมาทำร้ายอีกแล้วนะ
และเมื่อเราคือของขวัญและที่ยึดเหนี่ยวใจของแม่มาตลอด
เราจะไม่ใช่อีกคนที่ทำร้ายหัวใจแม่แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ต่อจากนี้กายต้องตั้งสติรับมือให้ดีนะคะ การ
ความจริงในวันนี้ยังดีกว่าการที่แม่ไปรู้ความจริงเอาเองทีหลัง
และไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะรู้ความจริงนี้จากใคร
แต่ไม่ว่ารู้จักใครรู้ที่หลังพังกว่าแน่นอนนะคะ
อีกอันหนึ่ง แม่ก็ควรมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตตัวเอง
แน่นอนค่ะแม่เลือกผู้ชายคนนี้
แต่ในเมื่อเราเป็นคนที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้แม่ไม่ควรเลือก
เราจะเป็นคนที่หลับตาแล้วเดินหน้าต่อแบบปล่อยให้แม่ไปตกเหว
ไปตกนรกแบบนั้นหรอ ไม่ใช่มั้งพี่ว่า
ตอนนี้ถ้าเกิดบังเอิญน้องตั้งใจจะปกปิด น้องคือคนหนึ่งที่ช่วยกันทำลายชีวิตแม่นะ
พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้
แม่จะรับรู้เรื่องนี้บ้างหรือยัง คือบังเอิญว่าฟังมาเยอะอะนะคะ
หลายครั้งที่เราคิดว่าแม่ไม่รู้หรอก จริงๆแม่อาจจะรู้
แม่อาจจะไม่แน่ใจ หรือไม่รู้จะรับมือกับเรื่องนี้ยังไง
ไม่รู้ค่ะทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมด แต่ทั้งหมดแล้วถ้า
พี่อยากให้กายเดินหน้าเผชิญกับความเป็นจริง
และใจกล้าพอที่จะไม่เป็นคนอีกหนึ่งคนที่ทำร้ายหัวใจแม่ค่ะ
กายอายุยี่สิบสองแล้วนะคะเราควรจะโตพอที่จะปกป้อง
และดูแลหัวใจแม่แล้วด้วยซ้ำ ไม่ใช่คนที่ทำร้ายแม่ขนาดนี้
แล้วหลังจากนั้นถ้าบังเอิญว่าแม่ตัดสินใจแล้ว
ไม่ว่าจะไปทางไหน หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกที
อันนี้สมมุติก่อนนะ แม่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นี้กับผู้ชายคนนั้น
เราไม่รู้เหมือนกันว่าน้องกายจะได้คบกับนักก๊อตของหนูต่อหรือเปล่า
อันนั้นไม่รู้ค่ะ เพียงแต่แค่ว่าก็ดูดีแล้วกัน
เพราะตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเดินเข้ามาในบ้าน
หรือแม้กระทั่งการที่เขาคบกับแม่เราแล้วทรยศแม่เรา
หรือแม้แต่การมาดึงกายเข้าไปในชีวิต
เขาโชว์ความไม่ซื่อสัตย์ให้เห็นตั้งแต่การคบกันครั้งแรกแล้วนะคะ
ว่าเขาสามารถโกหกได้ อ่า จะโกหกทั้งแม่เรา
โกหกทั้งเราด้วย คนนั้นทีคนนี้ที
คนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป
รักก๊อตนะ รักกายนะ ความรักของคนสองคนมันสวยงามค่ะ
ถ้าความรักนั้นมันไม่เกิดจากการทำร้ายหัวใจของคนอื่นๆ
ตอนนี้ดูเหมือนกับเขามีแต่ความอยากได้อยากมี
เห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจใคร ทั้งหัวใจของแม่เรา
และหัวใจของน้องกายเองด้วย แฟนหญิงก็มีอยู่ใก
แฟนชายก็ยังมีอันนี้เขาเรียกว่ากินรวบทั้งแม่ลูก
เขาไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเลยเหรอคะ ถ้าเทียบกันจริงๆนะ
หนูอายุ ยี่สิบสอง หนูยังดูมีความผิดชอบชั่วดีมากกว่าเขาอีก
เอาแค่คนเรานะคะยังไม่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรนะ
แค่รู้สึกผิดและตระหนักว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไข
ยังนับว่ายังมีความเป็นคนดีในชีวิต แต่ถ้าเขาชิลมาก
ก็ทำไมอะ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้นี่นา น้าก๊อตรักกายนะ
เอาแล้วแม่ของกายล่ะ เขาไม่แคร์หัวใจหรือ
น้องคะในที่สุดแล้ววันนี้มีคนอยากได้อยากมีและเห็นแก่ตัว
จนไม่แคร์หัวใจใครเยอะเกินไปแล้ว และเราไม่น่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือ
ที่เขาเอามาใช้ทำร้ายแม่เรา พี่รู้สึกแค่นี้
การเปิดตัวของผู้ชายคนนี้ในการจะคบหาเรา ก็เปิดตัวโดยการโกหก
คือเราน่ะมือที่สามชัดๆและมือที่สามที่เราจะจ้วงแทง
คือจ้วงแทงหัวใจแม่ของเรา พี่ขอย้ำคำนี้อีกครั้งหนึ่ง
ความสุขทางกายกับความสุขทางใจ น้องกายให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันคะ
ถามตัวเองดีๆนะ ความสุขน้อยนิดน้องต้องรู้สึกผิด
ไปชั่วชีวิตนะคะน้องโอเคไหม วันนี้ถ้าเราไม่ใช้สติ
ในความสัมพันธ์ วันหนึ่งเราจะมีความสัมพันธ์ง่าย
จนกลายเป็นมักง่ายค่ะ และคนที่เขาได้เราไปง่ายๆเช่นกัน
วันหนึ่งถ้าเขาเสียเราไป ก็ไม่มีอะไรให้เสียดายนะพี่ว่า
เป็นกำลังใจให้น้องกายทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจนะคะ
เพราะถ้าเลือกถูกใจเรื่องนี้สามารถฆ่าคนที่เรารักได้
แบบตายทั้งเป็น และเช่นกันค่ะ เมื่อคนที่เรารักเจ็บ
หัวใจน้องก็จะเจ็บกว่าอีกหลายเท่า ลองทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ดูสักครั้งค่ะ
คิดอะไรไม่ออกให้บอกความจริง ไม่รู้จะทำอะไรดี
เลือกความถูกต้องไว้ก่อน แล้ววันหนึ่งความถูกต้องน่าจะปกป้องเรา
วันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นแม่โกรธเราถึงที่สุด
ก็ต้องยอมรับความโกรธของแม่ เพราะจะว่าไป
น้องก็ทำตัวให้น่าโกรธอยู่นะ แต่โกรธวันนี้คนเราแม่ลูกกันนะคะ
โกรธกันแทบตายสุดท้ายก็แม่ลูก
ดีกว่าซะอีกที่วันนี้น้องชิงบอกความจริงซะก่อน
รู้ความจริงมาตั้งนานแล้วและตั้งใจปกปิด
และเราเป็นหนึ่งคนที่ร่วมกับผู้ชายอีกคนทรยศหัวใจแม่
พี่ไม่อยากให้น้องกายต้องเจ็บช้ำตลอดชีวิต
จากการทำร้ายคนที่เรารักที่สุดนะคะเอาใจช่วยให้น้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
และดีที่สุด อย่างน้อยจงภูมิใจที่เราไม่ได้ทำร้าย
คนที่เรารักที่สุดในชีวิต น้องคะความรู้สึกผิดมาจะฆ่าเรา
ไปทั้งชีวิตจริงๆนะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องรักใคร
ขอให้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง รักใครอย่าให้เราไปได้
คนที่ต้องแย่งคนอื่นมา และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รักได้จากการแย่งชิง
วันหนึ่งเราก็ถูกทิ้งไม่ต่างกัน พี่เคยพูดเสมอใน
ให้ดูว่าก่อนหน้านี้เขาทำร้ายคนที่เขารักยังไง
เพราะที่สุดแล้วมันอาจจะเกิดภาพซ้ำซ้ำซ้ำ
แค่เปลี่ยนผู้ถูกกระทำเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องกายที่ส่งคำถามเข้ามา อย่างน้อยพี่เชื่อว่าคำถามของน้อง
วิธีคิดที่เราคุยกันในวันนี้น่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคน
อาจจะเจอปัญหาคล้ายกันทำในสิ่งที่ผิดและรู้สึกผิด
วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่ถูกต้องไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอบคุณมากที่สุดเลย สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดีเจ